ท่านผู้ชมครับมีแม่ค้าขายอาหารอยู่ที่พระนครศรีอยุธยา
แก๊งทวงหนี้เนี่ยโทรมาแบบป่วนมาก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

สุดท้ายนี่เจอแม่ค้าขายอาหารคนนี้เข้าไปเนี่ย

ดุเด็ดเผ็ดร้อนขนาดไหนเนี่ยไปฟังเลยนะครับ

มึงบอกมึงเด็กที่ไหน พ่ออย่าพึ่ง
อะโถไอ้หน้ากูถาม

คำเลย ใช่ คือแรกแรกเนี่ย
โทรมาหาคนชื่อนึงซึ่งเขาไม่ได้ชื่อนี้เลยแล้วก็ทวงหนี้ ไป ค่ะ
ไปมาเริ่มหยาบคายลามก แม่ค้าเขาก็เลยใส่เลยฮะทุกผู้ชมครับ
โอ้โหนี่ครับปลายสายเนี่ยทีแรกโทรมาบอกชื่อนี้ที่นี่เขาบอกเขาก็ไม่มี
ก็โทรมาอยู่นั่นแหละโทรมาหลายวันด้วยโทรมาแทบทุกวันนะครับ
ก็เลยใส่ซะใส่ซะหนักเลยนี่ฮะโอ้โหเราไปหามาแล้วนะครับ
แม่ค้าขายอาหารป่าท่านนี้นะครับ คุณสุวนันขำวิไลนี่ ค่ะ
ขายอาหารป่าอยู่ที่ตะบนบ่อโพงอำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
คือคุณสุวนันเนี่ยบอกว่าคุณแม่ของเธอเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ใหม่ได้สามเดือน
นี่มันเริ่มตั้งแต่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนะอยู่มีหมายเลขโทรศัพท์เบอร์แปลก
โทรมาหาคนชื่อมณฑา แม่ก็บอกว่าไม่รู้จักปลายสายก็ด่าเสียหายหาย
ลักษณะจะโทรมาทวงหนี้ คือเธอบอกเธอก็ทนไม่ไหวเอาโทรศัพท์มาคุยแทนแม่
บอกไม่รู้จักไม่ต้องโทรมาแล้วอีกฝั่งนึงไม่หยุดฮะไม่หยุดครับ
แล้วก็เลยเนี่ยต้องมีการจัดการกันตามคลิปเนี่ยฮะ มึงเคยเป็นเมียกูอะไรประมาณเนี้ยค่ะมึงกับกูอะไรเงี้ยมึงจำไม่ได้เหรอแล้วก็อย่างในคลิปเลยค่ะพอพอเขาพูดมาหนูก็เลยล้มขึ้นเลยหนูก็เลยด่าใส่ไม่ยั้งเลยค่ะ ค่ะ ไม่เคยค่ะ ใช่ แม่เขาไปเปิดไอ้ซิมมาใหม่ค่ะ แล้วเราเราเคยไปกู้เขาไหม อืมแล้วเขา รู้เบอร์ได้ไง
โทรมาถามหาชื่อคนนู้นคนนี้แล้วไม่มีก็เลยด่าก็เลยแบบว่าเหมือนมีปากเสียงกัน

มณฑาค่ะ แต่ที่บ้านหนูไม่มีคนชื่อมณฑาหนูก็เลยบอกว่าไม่มีแล้วไม่ต้องโทรมาเบอร์นี้
แล้วเขาก็โทรมาอีกโทรมาหลายหลายรอบสี่ห้ารอบอะค่ะโทรมาแล้วก็แบบว่าโทรมาโทรพูดจาแบบหยาบคายอะค่ะ
แล้วก็ยังโทรมาเรื่อยเปลี่ยนเบอร์โทรมาเรื่อยค่ะใช่ค่ะเหมือนทำงานเป็นทีมอะ
คือวันนั้นเนี่ยจัดการกันเสร็จไปเนี่ยนะฮะอีกสองวันโทรมาอีกนะครับ เบอร์แปลกโทรมาอีกครับ

คราวนี้โทรหาสุกัญญา วันที่แล้วมณฑาบอกไม่มีวันนี้โทรหาสุกัญญาอีกสองวันต่อมาเนี่ยฮะแล้วก็จะเปลี่ยนคนโทรมาเรื่อย
คือสุดท้ายเนี่ยเธอบอกว่าเธอก็ลองเอาเบอร์ที่โทรมาเนี่ยเอาไปตรวจสอบพบว่ามันเป็นลักษณะเหมือนกับเบอร์ของพวกเว็บพนันออนไลน์ด้วยนะฮะ
ก็เลยเดี๋ยวจะเอาเบอร์นี้นะครับเอาคลิปเสียงนี้ไปแจ้งความกับตำรวจนะครับเพื่อให้ตำรวจประสานหน่วยงานภาครัฐช่วยตรวจสอบให้หน่อยว่าไอ้พวกนี้นี่มันเป็นพวกไหนยังไงกันเนี่ย แล้วได้ได้เบอร์ของแม่เธอมาได้ยังไงนี่โทรมาป่วนทุกวันเลยอืม คืออันนี้
อันนี้คือโทรก่อกวนเลยนะคะนี่ต้องไปไล่ ตามอะแต่ส่วนใหญ่เขามักจะใช้เบอร์พวกเหมือนแบบซื้อเติมเงิน มันก็จะตามยากหน่อย แต่เจอไปขนาดนี้ไม่น่ากล้าโทรมาอีกแล้วนะเป็นคุณคุณกล้าโทรกลับไปไหมคะ ใช่ครับ ครับอืม
แต่อันนี้มันโทรมาวันเว้นวันโทรมาตลอดเลยเนี่ยเขาบอกเนี่ย
ฝากตำรวจหน่อยนะคะเดี๋ยวแม่ค้าไม่ได้ทำมาหากินกันพอดี